อุบลราชธานีเรื่องของเพื่อนบ้าน
นอกจากเสียงดังแล้ว

น่ากลัว น่ากลัวสิจะอยู่บ้านยังไง

แสงไฟมันวาบขึ้นมาครับ นั่นคือระเบิดเพลิงที่เขาทำฮะ โอ้โหแล้วก็มาเผาบ้านของคุณครูท่านหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ไฟมันลุกไหม้แล้ว
คุณครูเจ้าของบ้านเขาบอกนะวันไหนที่ผู้ชายคนนี้มันคลั่งยา

บ้านคนอื่นไปทั่วบ้านครูก็โดนบ้านคนอื่นก็โดน
โยนขวดยิงลูกดอกยิงปืน

เป็นระยะเวลาปีกว่าแล้ว
ที่ทั้งคุณครูและบ้านหลังอื่นต้องเจอแบบนี้

ไปแจ้งความแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้า

แล้วคราวนี้ถึงขั้นพยายามวางเพลิง

ปรากฏว่าพอไปแจ้งความเรื่องก็ยังเงียบคุณผู้ชม
ตำรวจบอกว่ากำลังรอออกหมายเรียกครับ

ก็เลยอยากจะให้สื่อมวลชนอย่างไทยรัฐทีวี